สำหรับประเด็นแรกไทยรัฐเจาะประเด็นค่ำคืนนี้ค่ะ
จะพาไปดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่สมุทรประการกันก่อนนะคะ
ปรากฏว่ามีหนุ่มใหญ่พบว่ากิ๊กสาวที่คบหากัน
ไปแอบคบหากับชายคนอื่น
จึงใช้อาวุธปืนยิงกิ๊กสาวเสียชีวิต
ส่วนแฟนนุ่มของกิ๊กสาวเนี่ยนะคะก็ได้รับบาดเจ็บ
ที่เขาจะยิงตัวเองเสียชีวิตค่ะ
ไปติดตามจากรายงานก่อนเลยค่ะ
เมื่อความรักไม่ลงตัวการจบปัญหาด้วยอาวุธปืนจึงเกิดขึ้น
เมื่อนายภัยสนจับได้ว่านางสาวสุดารัฐกิ๊กสาว
ซุกซ่อนนายธนากรชายอีกคนไว้ที่บ้านพัก
อาคารพาณิชย์หนึ่งคูหาสามชั้น
ในซอยโนรีตะบนท้ายบ้านใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการ
ชั้นล่างเปิดเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรือ
ที่นายภัยสนเป็นผู้ลงทุนให้

นายไพศลถืออาวุธปืนเก้ามอมอขึ้นไปที่ห้องนอนชั้นสอง
ลั่นไกยิงนางสาวสุดารัฐกระสุนเข้าที่โหนกแก้มหนึ่งนัด
ท้องห้านัดเสียชีวิตที่พื้นห้อง
จากนั้นยิงนายธนากรที่ต้นแขนซ้ายหนึ่งนัด
และหน้าอกซ้ายสองนัดบาดเจ็บ
วิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
จากนั้นนายภัยสนใช้ปืนกระบอกเดียวกัน
ขมับตัวเองจากขวาทะลุซ้ายขณะนั่งบนที่นอน
ความรักระหว่างนายภัยสนกับนางสาวสุดารัฐ
เกิดขึ้นเมื่อกว่า เก้า ปี แม้นายไพศาลมีภรรยาอยู่แล้ว

ยอมลงทุนเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรือให้
โดยขอสูตรมาจากภรรยาของตัวเอง
ต่อมาระยะหลังเริ่มระแคะระคายว่า
นางสาวสุดารัฐแอบมีชายอื่น
และยังมาพบด้วยตัวเองเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา
จึงไม่พอใจบอกให้นายธนากรย้ายออกไป

เช้าวันที่สองพฤศจิกายนจึงตัดสินใจก่อเหตุ
พี่สาวของนางสาวสุดารัฐยอมรับว่า
รู้เรื่องความสัมพันธ์ของน้องสาวดี
เมื่อสองปีก่อนทั้งคู่ทะเลาะกันเป็นประจำ

ภัยสนมาบอกกับเธอว่าน้องสาวมีชายอื่นซึ่งเธอแนะนำว่าหากไม่รักกันก็ให้จากกันด้วยดี ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหมดรักแล้วเขาก็มีลูก
พี่ก็บอกว่าให้คิดถึงลูกเยอะเพราะเรามีลูก

เราก็บอกอย่างนี้ บอกให้เขาตัดใจ
ไม่ใช่เขาไม่ดีนะเขาก็ดีผู้ชายเขาก็ดี

บอกว่าให้ย้ายไปที่ไหนก็ได้ถ้าสมมุติว่าจะเลิกกับเขา
เพราะนี่เขารักถ้านั้นเขาไม่บอกอย่างนี้หรอก

ถ้าถ้าเขาทำแต่น้องสาวนี่เรายังยังพอจะนั่นนะ
แต่นี่เขาทำทำตัวเขาด้วย
คิดไม่ถึงพี่คิดไม่ถึงจริง
ขณะที่แม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวฝั่งตรงข้าม
เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้นางสาวสุดารัฐ
ทำงานโรงงานแล้วอยากขายของ
ลาออกมาขายก๋วยเตี๋ยวได้ประมาณหนึ่งปี
ซึ่งนายภัยสนนำสูตรและมาสอนขาย
กระทั่งวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา
นายภัยสนจับได้ว่านางสาวสุดารัฐมีชายอื่น
และได้มาระบายเรื่องต่างๆให้เธอฟัง
เขาก็ระบายแบบว่าเขาอยากให้ผู้หญิงคนนี้

เพราะว่าเพราะว่าเขาให้สูตรเขาเอาเขาเอาผู้ชายมานอนด้วย

สูตรก๋วยเตี๋ยวนี้เอามาจากเมียหลวงเขา
เขาบอกว่าถ้ามึงจะขายมึงไปขายที่อื่น

สิ้นเดือนถ้ามึงไม่ย้ายไปกูจะมาอารวาส

เขาก็อยู่ไง เขาก็อยู่นี่ เขาไปเอาเอาป้าย
ก๋วยเตี๋ยวเรือออกเข้าไปทำใหม่เขาแล้วก็มาติดกล้องวงจรเขาคิดว่าผัวเขาจะไม่ทำแล้วมั้ง
ด้านคนขี่จักรยานยนต์รับจ้าง
ที่พานายธนากรไปโรงพยาบาลเล่าว่า
ช่วงเช้านายธนากรวิ่งหน้าตาตื่นมาหา
โดยใส่เสื้อกล้ามกางเกงชั้นในตัวเดียว

ตอนนั้นเขาคิดว่าคงจะทะเลาะกับแฟน
จึงรีบไปส่งโดยไม่คิดว่าจะเกิดเหตุรุนแรงขึ้น
เขาขึ้นที่วินผมไปครับผม

แฟนมาอาจประมาณเข้าใจว่าอาจแทงกันอะไรต่างๆนี้
แกพูดว่าเจ็บจะไหวไหมผมก็ถามตลอดทางครับไหวไหม
แกบอกว่าผมหน้ามืดแล้ว
สักพักแกบอกผมดีขึ้นนะครับขอยาดมให้แก

ถ้าไม่ไหวจริงผมก็จอดทันทีครับว่าอันตราย

ตกใจว่าทำไมโอ้ปัญหามันรุนแรงขนาดนี้อ่าครับ
มีการเสียชีวิตถึงสองคนด้วยซ้ำ
สำหรับนายธนากรอาการปลอดภัยแล้ว

ส่วนศพนายภัยสนและนางสาวสุดารัฐ

ญาติจะนำไปประเพ็ญกุศลทางศาสนา
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน